ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
จากพายุลูกหนึ่งที่ขณะนี้
มีบทบาทแล้วก็มีผลกระทบกับเมืองของเราแน่นอน

พายุลูกนี้นั้นได้สลายตัวก่อนที่จะเข้าเมืองไทยครับ

หลังจากนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ

พื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่แรกของเมืองไทยนะครับ

นี่คือเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุนะครับ
มีการพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขึ้นฝั่งด้วยกำลังของโซนร้อนนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะค่อยสลายตัวเรื่อยนะครับ

ซึ่งจุดดังกล่าวเป็นจุดที่มีภูเขาอยู่นะครับ
จึงช่วยลดกำลังความแรงของพายุลูกนี้นะครับ
แล้วก็ฝนที่เกิดจากการสลายตัวก็จะมีบทบาทแล้วก็ขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ

ซึ่งอย่างที่บอกเลยครับว่าปัจจัยของพายุลูกนี้

จึงทำให้ลักษณะการเคลื่อนตัวเข้ามาเมืองไทยของพายุลูกนี้นั้น
จุดไหนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ของพายุเนี่ยนะครับ

ท้องฟ้าก็จะเปิดเพราะว่าถูกพายุดูดเข้าไปหมด
แต่ว่าจุดที่มีผลกระทบเต็มก็คือจุดที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางของพายุนะครับ
เดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝนสักหน่อยนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนขณะที่พายุกำลังมีกำลังอยู่นะครับ
ซึ่งจะสังเกตว่าตัวพายุนั้นมีบทบาทโดยตรงกับพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

ก็คือภาคกลางตอนล่างนะครับกรุงเทพ

แล้วก็พื้นที่ภาคเหนือเข้าไปสู่ศูนย์กลางของพายุทั้งหมดนะครับ
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ครับหลังจากที่พายุลูกนี้สลายตัวในจุดดังกล่าวครับ
ฝนทั้งหมดที่ถูกดูดเข้าไปก็จะถูกกระจายตัวออกมา
เดี๋ยวดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะพบว่าฝนนั้นมีการกระจายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับ
การว่าพรุ่งนี้ปริมาณฝนจะมีโอกาสตกมากขึ้น
แล้วก็พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนครับ
เป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะเจอฝนตกชุก

ที่ต้องเตรียมรับมือส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่พายุเข้าจุดแรกทั้งภาคเช่นเดียวกันนะครับ
จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือจุดที่ก่อนหน้านี้
มีฝนตกหนักก็คือบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ

ก็มีจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง
กรุงเทพมหานครพรุ่งนี้ยังคงต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนนะครับ
ภาคตะวันออกนะครับนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเซา
สะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับเรียกได้ว่าทั้งภาคเลยทีเดียวนะครับ
ภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับเน้นบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
มีเพชรบุรีประจวบกิริขันชุมพรระนองภูเก็ตกระบี่แล้วก็สตูลครับ
พื้นที่เหล่านี้ใครที่อยู่ในจุดที่เสี่ยงภัยบ่อยต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ